ไปดูกวินกันหน่อยนะครับมีโอกาสในการมีชื่อเป็นตัวสำรองให้กับทาง โอ เอช ลูเวนในการลงเล่นในทีมชุดใหญ่ครับ
กวินธรรมสัจจานันท์ก็ได้รับความไว้วางใจจากกุญซือในเจลเพซันด้วยการใส่ชื่อในทีมชุดใหญ่นะครับ
ของโอเอชลูเวิร์นเป็นครั้งแรกในเกมบุกไปเยือนเคลิเซ่รองจ่าฝูงแม้ว่าตองจะยังเป็นตัวสำรองต่อจาก
ส่วนผลการแข่งขันนะครับลูเวิร์นบุกไปชนะ หนึ่งศูนย์ มี สิบเก้า แต้มรั้งที่ สาม ของสเตจที่ สอง
ตามหลังจ่าฝูงแซคบรูชนะครับอยู่หกคะแนนค่ะที่เหลืออีกสองนัด
กวินก็อาจจะมีชื่อเป็นตัวจริงในเกมลีกสำรองอีกครั้งด้วยนะครับโดย โอ เอช แอล นะครับ
จะเปิดบ้านเจอกับทางเบียร์ช็อตวิลไลซ์ครับคืนนี้เวลาตีสองครับ